คุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติม
บนมือถือ สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue

คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลูกคุณหลานคุณพ่อคุณแม่

ร้องได้ให้ล้าน
มาดูกันได้ทั้งครอบครัว

ที่กำลังฮอตฮิตที่สุดในประเทศไทย

ไม่ว่าจะมาคอมเมนต์มาแชร์มากดไลค์

ก็มีสิทธิ์นะครับมาสะสมแต้มนะครับ

แต่ตอนนี้บอกได้เลยค่ะว่า
กลับมาแล้ว Come back
สมัยก่อนนะเด็กมีเพลงมีเพลงลูกทุ่ง

ทันไหมมีทรอมโบน แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่ แต่แต่แต่ ต้องอย่างนี้ด้วย

ยุคสมัยนี้เขาก็เล่นแต่เขาไม่ได้แต่
ยุคสมัยนี้เขาก็ต้องโดดขึ้นมาเซโยโยอย่างนี้น้องตี อันนั้นวัยรุ่นก็คงจะได้ เวลาไปงาน

ทั้งตัว สกา อะไรอะไรนะสกานะ
ไม่รู้สอยอะไร สอยอะไร วันนี้ยังไม่ได้อ่ำชุดชุด
วันนี้สวยมากอันนี้เวลาที่ไปตามวัดนะคุณผู้ชมจะสังเกตได้

อันนี้ไว้เติมน้ำมันตะเกียงตรงนี้

วันนี้เป๊กแต่งเป็นคุณฟรีด้าคาโลค่ะเธอเป็นจิตกรนะคะชาวเม็กซิกันค่ะ

แบบว่าประสบอุบัติเหตุเวลาป่วยปุ๊บไม่ได้วาดรูปใครเลยนอกจากรูปตัวเอง
วันนี้ก็เลยเอาแบบว่าสไตล์เธอมา

แต่ว่าแต่งไปแต่งมาดอกชักเยอะ

แล้วก็แน่นอนนะครับทั้งหกท่านด้านล่างก็มาประจำอยู่แล้วนะครับ

สวัสดีค่ะ
คุณพลคุณเปี๊ยกคุณสนุกคุณพลอยคุณสมศรีและคุณสรพงศ์ค่ะ
สรพงษ์นะครับวันนี้กลัวไฟช็อตที่ศีรษะก็เลยถอดออกมา ทำไมพี่หนุ่มรู้ ผมไปงานนอกมา

นั่นแสกอย่างกับคันนาเลยนะฮะ

รู้จักสิคะเมื่อก่อนนี้ไปเล็มย่าอยู่บ่อย
คนนะ ไม่ใช่เครื่องมือการเกษตร
แต่ว่าคุณสรพงศ์เอาไอ้ที่คาดนี้ออกแล้วเออนะคุณ

สาวสวยที่เพิ่งมาใหม่ดีกว่า
ได้ค่ะปีนี้หกสิบเต็มเต็มค่ะ หกสิบแล้วนะครับ
เราไล่เลียงขึ้นไปเลย เออเออเอาเอาเอา หกสิบเจ็ดนี่พอใกล้เคียงไหมเนี่ย ต้องภูมิใจกับเขาสามท่านนะครับ

แล้วก็ลุงพลเนี่ย ได้รับเงินเดือนแล้วนะครับ ได้รับ เงินเดือน ครับผมปรบมือ ให้สามพันเลยครับ อ๋อ ได้รับ เงินเดือนแล้วได้รับเงินเดือนทุก เดือนแสดง ความยินดีด้วยเปิดรายการมาคุณป๋า

แต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยก็มีการเต้นที่หลากหลายและแตกต่างกันไป
แล้วคนที่กำลังจะขึ้นมาต่อไปนี้ค่ะ
เขาก็มีช่วงเวลาหนึ่งมียุคสมัยหนึ่งที่เขาก็เคย
คลุกคลีในด้านวงดนตรีและการเต้น
สัปดาห์ที่แล้วคุณเอขึ้นมากับเรา

อยากรู้เหลือเกินว่ายุคสมัยของคุณเอการเต้นเป็นยังไง

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณ

คืออยู่ในยุคที่ยุคนั้นเนี่ย

สอนหน่อย สิไม่ ได้เป๊กไม่ได้อยากเรียน คนเดียวคุณป่าพี่จะสอนเป๊กกี้ คุณหนุ่มด้วยนะได้ครับเอาไป
แบบว่าหางเครื่องยุคย้อนไปสมัย คุณ ท่าเธอ ค่ะ เอายุคพุ่มพวงดวงจันทร์เลย
เรามาเริ่มจากนับแปดก่อนค่ะทุกคนจะต้องเป็น

ค่ะ ก็บอกให้นับแปด คุณป๋า เป็นยังไงคะ

หนึ่งสองสามและสี่

อันนี้ฮะ หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและ

พวงต้องมีท่านี้ค่ะวงพุ่มพวงต้องมีท่านี้ ท่านี้คือเรียก

ขอดูครั้งหนึ่งขอดูครั้งหนึ่งพร้อม

อันนี้ อันนี้ยุคพี่เอ
ถ้ายุคนี้ลูกทุ่งต้องเป็นอย่างนี้

ตึง ตึงตึง

โอ้ย สุดยอด แย่เลย มีอีก ถ้ายุคนี้
ยุคนี้ยุคนี้ยังไงยุคนี้ยังไง ถ้าตึงบนไม่ไหวมีอย่างงี้ลม พัด พัด

แย่เลย

ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนดิฉันค่ะ

ถ้าไม่รีบบอกนี่อาจจะมีช็อกเป็น

คุณเอร้อง